เมื่อวานนี้มีการนับคะแนนการเลือกตั้งใหม่ที่เขตหนึ่งนครปฐมนะครับ
ตามมติของกรกตหลังจากที่มีผู้ร้องไว้วันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
ผลการเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ชนะอนาคตใหม่นะครับ
นับคะแนนใหม่เมื่อวานนี้ประกาศผลครั้งแรก
อนาคตใหม่พลิกกลับมาชนะประชาธิปัตย์
แต่กรกตบอกว่ามีความผิดพลาดบกพร่องเรื่องการกรอกคะแนน
จึงขอประกาศให้ประชาธิปัตย์พลิกกลับมาชนะอนาคตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ
เกิดอะไรขึ้นติดตามจากรายงานครับ
ผลคะแนนของนครปฐมเขตหนึ่งถือว่าเป็นผลคะแนนที่มีปัญหามากนะคะ
เพราะว่าถ้าดูตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
จนถึงวันนี้มีการเปลี่ยนผลคะแนนไปมาถึง ห้า ครั้ง

จากการนับทั้ง หกสิบเอ็ด กระดานจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า หน่วย
พบว่าเมื่อมีการรวมคะแนนแล้ว พรรคประชาธิปัตย์
หมายเลขสองคือพันโทสินทบชนะสี่คะแนน
สร้างความสับสนไม่น้อยเมื่อผลคะแนนเลือกตั้งเขตหนึ่งจังหวัดนครปฐม

จนเกิดเสียงเรียกร้องให้เปิดคะแนนและเลือกตั้งใหม่ทั้งเขต
นายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
เพื่อเรียกคืนความน่าเชื่อถือป้องกันความสับสน
เหตุเพราะพักอนาคตใหม่ซึ่งเป็นคู่แข่งในสนามเดียวกัน
ได้ประกาศยอมรับความพ่ายแพ้ไปแล้ว
เราอยากให้กกตสร้างความชัดเจนโดยเร็ว
เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยความเชื่อถือขององค์กรที่มีความสำคัญ
ซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่ตัดสิน อนาคตของตัวที่จะเป็นสสเองเนี่ยนะครับ

ก็อยากจะให้กรกตได้ได้ประกาศรับรอง สร้างความชัดเจน

งั้นเขาก็จะมีปัญหาในตัวองค์กรเขาเอง
ฝากฝั่งนางสาวพันนิกาวานิชโคศกพักอนาคตใหม่ระบุว่า
ผลการเลือกตั้งเขตหนึ่งจังหวัดนครปฐม
ที่มีการเปลี่ยนผลคะแนนไปมาถึงห้าครั้ง
ไม่มีครั้งไหนเลยที่คะแนนตรงกัน
ทำให้ไม่สามารถหาข้อยุติได้ว่าผลคะแนนไหน
เป็นผลคะแนนที่ถูกต้องและชอบทำ
พักอนาคตใหม่จึงเรียกร้องให้กรกต.
จัดการเลือกตั้งใหม่ในนครปฐมเขตหนึ่งทั้งเขต
เพื่อให้ได้ผลการเลือกตั้งที่เป็นที่ยอมรับ
ไม่ว่าจะยังไงไม่สามารถหาข้อยุติได้จริงๆว่า
ผลคะแนนครั้งไหนกันแน่เป็นครั้งที่ถูกต้องแล้วก็ชอบธรรม
ด้วยเหตุนี้มีข้อเท็จจริงหลักฐานปรากฏตามนี้
จึงเป็นเหตุให้พรรคอนาคตใหม่ขอให้กกต.
จัดการเลือกตั้งใหม่ในนครปฐมเขตหนึ่งทั้งเขต
เพื่อให้ได้มาซึ่งผลคะแนนผลการเลือกตั้ง
ที่เป็นที่ยอมรับโปร่งใสเป็นธรรม
แล้วก็แสดงเจตจำนงที่แท้จริงของประชาชนค่ะ
นายสามารถนาคสกุลผู้อำนวยการเลือกตั้งจังหวัดนครปฐม
เชิญตัวแทนจากทั้งสองพักการเมือง
เข้าร่วมสังเกตการณ์การชี้แจงผลการเลือกตั้ง
โดยยอมรับผลเลือกตั้งเขตหนึ่งคลาดเคลื่อน
จากการลงคะแนนผิดพลาดของเจ้าหน้าที่จากหนึ่งในสามชุด
ซึ่งเป็นชุดที่ส่งให้กรกตประจำเขต
บันทึกผลคะแนนลงคอมพิวเตอร์
ทำให้คะแนนของพักประชาธิปัตย์หายไป หกสิบหก คะแนน
ขณะที่พักอนาคตใหม่ได้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ด คะแนน
นายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกตยืนยัน
ระบบเลือกตั้งของกรกตมีความปลอดภัย
เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริต

ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น
สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปได้
พร้อมเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เขตหนึ่งจังหวัดนครปฐม
จะไม่ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือ
เพราะความผิดพลาดเกิดจากตัวบุคคล